ทุ่งกันหน่อยดีกว่านะคะหลายคนเนี่ยยกให้เป็นคู่จิ้นแต่หลายคนก็บอกว่าจิ้นกันขนาดนี้ยกให้เป็นคู่บุญกันเลยละกันนะคะ
นักร้องลูกทุ่งสองลูกทุ่งชื่อดังเลยนะคะทั้งน้องฮายชุติมากับเต๋าภูสินค่ะจิ้นกันไปจิ้นกันมาแฟนคลับตามกันเพียบเลยค่ะ
โดยเฉพาะแฟนคลับชาวต่างชาติตอนนี้เพิ่มจำนวนขึ้นมาก เรื่อยๆเลยนะ คะ นักร้องลูกทุ่งสาวหน้าหวานน้องฮายชุติมาค่ะบอกว่าเรียกแค่คู่จิ้นไม่พอแล้วจ้ะพี่ โอ้โฮ ยินดี ด้วยอะ
ขอตำแหน่งคู่บุญไปเลยละกันเพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมน้องบอกว่าตั้งแต่ได้ร่วมงานกับพี่เต๋ามานี่นะคะ
กระแสจิ้นมันก็เลยพุ่งทะยานเข้าไปนะคะ
จนมีแฟนคลับเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยเลย
แต่ที่น่าดีใจกว่านั้นน้องบอกว่ามีแฟนคลับจากประเทศเพื่อนบ้านมาติดตามเพิ่มขึ้นอีกเพียบค่ะ
จนต้องบอกเลยว่านาทีนี้พี่เต๋าพาปัง
ต้องบอกว่าพี่เต๋ากับไฮเนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะดวงสมพงษ์กัน
เพราะว่าได้มีโอกาสเจอกันตั้งแต่ตอนที่ฮายยังไม่ได้เป็นศิลปินเลย
ได้แฟนคลับมาแบบว่าหลาย ๆ ประเทศ
ทั้งแฟนๆที่แบบเป็น Cambodia ฟิลิปปินส์เวียดนาม เมียนมาแล้วก็จีนสปปลาวอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็จะแบบว่ามาติดตามกันเยอะ ถือว่าเป็นคู่บุญค่ะ
ที่ผ่านมาอยู่คนเดียวก็แบบเงียบเหงาค่ะ
เพราะว่าพอมีพี่เต๋าเข้ามาด้วยแบบว่ามีคู่บุญนะคะ
ก็แบบเออนำพาบุญจะส่งให้เราสุขใจ นี่ จะคู่จิ้นคู่บุญก็พากันปังแบบนี้ก็คู่กันไปเรื่อยๆแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ ส่วนผลงาน
ส่วนตอนนี้น้องบอกว่าช่วยอุดหนุนหนูก่อนแล้วกัน
กล้วยไฟเขียวนี่หอบเต็มไม้เต็มมือเลย
ทำเองแพ็คเองขายเองทุกขั้นตอนเลยค่ะ
แล้วก็แอบบอกกับเรามาด้วยว่าตอนนี้ยอดขายก็กำลังปังเลยนะคะ
เรียกได้ว่าเป็นแม่ค้าเต็มตัวเป็นอาชีพหลักมากกว่าร้องเพลงแล้ว
ตอนนี้นะคะส่วนซิงเกิลของน้องเนี่ยไปติดตามกันได้
ชื่อเพลงว่าจริงจังค่อยทักมา
โอ้นะคะสนับสนุนเต็มที่นะคะ
จากน้องฮายชุติมาจากเต๋าภูสิ